อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจเช่นเดียวกันนะคะช่วงใกล้วันหยุดยาว
ช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยมีเจ็ดวันอันตรายหลายคนเมาแล้วขับ
คือเขาก็ออกมาเตือนกันบ่อยแต่บางทีเนี่ยเตือนด้วยภาพเตือนด้วยการรณรงค์ธรรมดา

ล่าสุดตำรวจลพบุรีนะคะ ไอเดียเจ๋งทำคลิปนี้ออกมาไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ จะกินเท่าไรจะเมาเท่าไรไม่มีใครว่า แต่อย่าขับรถตอนเมาเลยนะ พลาดพลั้งขึ้นมาจะ
เพราะแรกฟังเลยนะ ฟังปุ๊บ แล้วรู้สึกโอ้โหความหมายดีมากเพราะแรกฟัง
นใจแล้วก็เป็นเพลงแบบแนวลูกทุ่งไทยด้วยนะคะ

คลิปนี้กำลังได้รับความนิยมมากในหมู่ชาวเน็ต
เป็นไอเดียใหม่ในการรณรงค์เมาไม่ขับ
ไม่ได้แบบมาเตือนให้น่ากลัวแล้วแต่แบบออกแนวแบบถึงใจคนนะคะ

จัดทำขึ้นโดยพันตำรวจตีพัชรสิทธิ์พวงสวัสดิ์สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรพเนียดจังหวัดลพบุรีค่ะ
โดยท่านพัชรสิทธิ์นี้เปิดเผยแบบนี้นะครับ
เพลงนี้นายนมิตรณัฐพล ซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้จักกันแต่งไว้ให้
ก็ไม่รู้จะให้ใครร้องก็เลยเอามาให้ตำรวจร้อง
เพราะว่าได้ความรู้สึกที่ดีในการนำเสนอ
ส่วนภาพมิวสิกวิดีโอเป็นคนเขียนบทขึ้นมาเองฮะ
แล้วก็ได้จ้างห้องอัดมาถ่ายทำ

ทั้งนั้น โอ้โหอยากฟังเพลงสักทีหนึ่งเพลงเพราะนะ

ได้ หากถูกจับเนี่ยโดนปรับ หนึ่งหมื่น ทันทีพร้อมกับจำคุก หนึ่ง เดือนด้วย
อยากให้เพลงนี้เป็นเพลงฮิตจังเลยครับ จะ ได้เรียกว่าเข้า ค่ะ
เข้ามโนสำนึกของคนขับ ขี่ที่เมานะฮะ สำหรับผลตอบรับหลังจากปล่อยไปได้สองวันในเพลงนี้นะฮะ อา ค่ะ
ประมาณยังไม่เยอะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยววันนี้ไทยรัฐทีวีเราจัดให้ ค่ะ
เดี๋ยวต้องได้มากกว่านี้ต้องทะลุแสนแน่นอน

เมาขับจับจริงนี่เป็นชื่อ
พิมพ์แบบนี้เลยนะ เมาขับจับจริง

ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางการรณรงค์ในรูปแบบใหม่นะครับ

เมาขับจับจริงไม่มีละเว้น
ที่สำคัญจะมีการอายัดรถ

ถ้าเมานะลิฟต์กุญแจเลย

ลีลาการร้องซิงก็สุดยอดชอบเหมือนกันนะคะ

อย่าลืมไปฟังกันด้วยเพิ่มยอดวิวนะคะ เมา